แฟนมีส่วนร่วมแบบว่าทุกวินาทีทุกโมเมนต์เกี่ยวกับเบบีในท้องนะ
ตั้งแต่ให้ทายเพศลูกตอนแรกนะคะมาตอนนี้ให้ทุกคนนี้นะ
ทายชื่อกันหน่อยว่าจะเอาชื่ออะไรกันดีนั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้ที่บอกไปให้ร่วมกันทายเพศเบบีคนแรกของทั้งคู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวทายชื่อกันแล้วค่ะ
แต่ล่าสุดใกล้เข้ามาอีกนิดแล้วพี่แจ๊ค

คราวนี้คุณแม่เขาใบ้เพิ่มให้นิดนึงบอกว่าเป็นเนื้อเพลงนะที่อยู่ในอัลบั้มคราม

แล้วก็จริงจังขนาดที่ว่าเปิดให้แฟนๆเนี่ยได้ร่วมสนุกทายชื่อกันเข้ามา เพื่อลุ้นรางวัลด้วยนะ เดี๋ยวไปลองส่องกันดูไหมว่ามีชื่อไหนเข้าตา
กันบ้างค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะก็บรรดาชื่อเพลงเขาเยอะมากเลยนี่บางคนบอกชื่อนี้หรือเปล่าน้องแผ่นดินเออน้องแผ่นดินนะคะคนกดไลค์กันเยอะเลยบอกว่าเพราะว่ามีคำนี้อยู่ในเนื้อเพลงของทั้งสองอัลบั้มเลยนะคะ
สายจัดเต็มก็มีค่ะบอกว่าเน้นหวานแหแล้วกันพูดรวมเผื่อจะถูกนะฮะ
ทั้งน้องทะเลน้องแผ่นฟ้าน้องสุดฟ้าน้องทาราน้องขอบฟ้าน้องแผ่นน้ำน้องตะวัน
คือเพราะทุกชื่อแต่เขาก็มีที่มาที่ไปนะบอกว่าจากคำใบ้ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นสถานที่

ชื่อสุดท้ายค่ะที่แม่ก้อยไม่ได้ยินที่สุดก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะเป็นชื่อแบบแนวสายฮานี่น้อง
ตึกตึกเปาะตึกตึกเออตึกตึก คาดการณ์ว่าน่าจะมาจากเสียงกลองอะงานนี้แฟนๆแกล้งคุณแม่อีกแล้วนะคะ จะเรียกน้องยังไง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละชื่อจะเข้าข่ายเข้าตาคุณแม่ขนาดไหนแต่ที่แน่แม่บอกแล้วว่า
ที่แฟนไทยมาเนี่ยมีคนทายถูกด้วยนะคะ นะคะก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ
เป็นว่าชื่อไหนก็เพราะนะเพราะว่าเพลงพี่ตูนเพลงบอดี้แลมเพราะทุกเพลง ใช่